กล้องปิดแล้วเปิดใหม่ เอาใหม่ ไม่ต้องสวัสดีคุณผู้ชมใหม่ก็ได้อ้าวสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เยอะจริงๆอะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
พบกับเราได้เลยหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าแบบนี้เช่นเคยเลยนะคะ
นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงข่าวที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะ

ตอนนี้อยู่บนหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะนี่พาดหัวนี่เลยนะคะเรือล่มดับเพิ่มยอดพุ่งยี่สิบสองคน
ยังกู้ซากไม่ได้นะคะมาติดตามกันเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มท่านผู้ชมค่ะ

ผู้เสียหายผู้สูญหายจากเหตุเรือของผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมที่แม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะคะ

จนกระทั่งมาพบผู้สูญหายอีกหนึ่งลายชื่อว่านางสาววชิลาบุญยิกา

พบศพที่บริเวณวัดพนันเชิง

เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
คือพอพบก็รายงานข่าวเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียผู้เสียชีวิตรายที่ ยี่สิบสอง จากเหตุการณ์ดังกล่าว

ขณะนี้มียอดรวม ยี่สิบสอง บาดเจ็บ สี่สิบสาม ราย
และยังคงสูญหายอีกเจ็ดที่ยังหาไม่เจอนะฮะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายมาที่กองอำนวยการวัดสนามชัย

แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อส่งให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาพร้อมนักประดาน้ำเนี่ย

ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ทำให้การทำงานยากลำบากมากเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ
เปิดเผยว่าตอนนี้วางแผนดำเนินคดีกรณีเรือล่มนี้นะคะ
โดยเบื้องต้นควบคุมตัวคนขับเรือและเจ้าของเรือไว้แล้ว
ในข้อหาขับเรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ยังเตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
พรบการเดินเรือและพรบเจ้าท่า
ส่วนรายละเอียดการสอบปากคำนั้นยังไม่ขอเปิดเผย
ตอนนี้ก็ควบคุมผู้ต้องหาทั้งสองและยังไม่ให้ประกันตัวนะคะ

คือปกติแล้วปัญหาคือเขาบอกหนักเกินใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือไม่ใช่เรือของอายุทยาคือ
คือเช่ามาจากจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ทางที่เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในการเดินเรือเนี่ยเขาบอกว่า
การแซงในเรือเนี่ยไม่เหมือนรถคือต้องแซงซ้าย
เรือเร็วนี่อยู่ทางซ้ายแต่ลำนี้จะแซงทางขวา
แล้วก็เลยไปชน อ่าแล้วแล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีมันมีไอ้ข้างล่างอะฮะเขาไปไอ้
ข้างล่างมันทำให้เรือไปกระแทกของแข็งข้างล่าง

แบบว่าแผ่นดินไหวกันเยอะเนาะ สี่จุดห้า ก็ยังโอเคพอพอพอพอรู้สึกกินเยอะพอสม
ไปจากฝั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนที่พม่าสองสัปดาห์ก่อน

ใช่เกาหลีก็ครั้งเมื่อเมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนก็เกาหลี หน่อย เกาหลีด้วย

ว่าที่มันไหวเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติจริงเหรอ
ใช่วันนั้นที่เราถามกัน มันเกิดจากธรรมชาติหรือเปล่า
แต่ในขณะเดียวกันเราเรากลับมาที่เรือของเราเนี่ย
ซึ่งถ้าสมมุติคนจะแชร์คลิปกันเยอะเหมือนกัน
เราจะเห็นบรรยากาศว่าเฮ้ยช่วงเวลาแห่งความสุขมันเร็วเหลือเกิน

เรือแล่นแบบยังโบกไม้โบกมือสนุกสนานกับชายฝั่ง
ใช่ สักพัก แป๊บเดียวแล้วมันฟึบลงไปแบบ

รื่นเริงมันอยู่ริมฝั่งก็เป็นช่วงไปเที่ยวใช่ไหมฮะวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
แล้วก็กินดื่มกันอยู่ที่ร้านอาหาร
เรือก็ดูสนุกสนานเพราะว่าก็ไปบุญทำบุญกันมา
เมื่อคืน เนี่ยตอนประมาณ สองทุ่มสองทุ่มสามสิบสามนาทีน่าจะเป็นเวลาที่นั่นเนาะมีแผ่นดินไหวเนี่ย อ๋อนี่ฮะ สี่ทุ่ม
ช่วงนี้เราติดตามข่าวทัวร์จีนกันเยอะเนาะ
จนถึงขนาดเขาบอกว่ามันเป็นวิกฤตอีกอย่างหนึ่งว่าทัวร์จีนที่จอง
ว่าทัวร์ศูนย์เหรียญ ทัวร์ศูนย์เหรียญต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังว่าทัวร์ศูนย์เหรียญคืออะไร ให้พี่ คือ คือ
คือทัวร์ศูนย์เหรียญมันมีทีแรกเนี่ยเหมือนกับว่าทัวร์ศูนย์เหรียญคือตัวทัวร์ราคาถูก
ของจิลเวอรี่นะฮะสมุนไพรที่เขาชอบของสปาคนจีนชอบของกิน
แล้วก็ไปเที่ยวฟาร์มจราเข้ฟาร์มเสือเขาจะชอบมาก

แต่ตรงนั้น บริษัทตรงนั้นเนี่ย เป็นบริษัทคนจีน

โดยมีคนไทยปะหน้าเอาไว้เอาคนไทยเป็นนอมินี
ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะ เพราะอันนี้เป็นอาชีพสงวนนะ ถูกต้อง
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้เขาจะเอาจริงเกี่ยวกับทัวร์ประเทศจีน
ใช่เนี่ยเขาบอกว่าข้ามขายทัวร์ต่ำกว่าทุนใครทำผิดจับนะคะ
เผยมีบัญชีดำบริษัทนำเที่ยวแล้ว
หลายคนก็แบบว่าอุ๊ยกำลังกลัวว่าเอ๊ะตำรวจจะแบบว่าจับจริงหรือเปล่าอะไร
ตำรวจท่องเที่ยวก็ยืนยันไม่ได้จับบริษัททัวร์ สามร้อยแปดสิบหก บริษัท
ตามที่เป็นข่าวลือมาก่อนหน้านี้นะคะ
เพียงให้ทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย
ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเสียภาษีให้มันถูกต้อง
ไม่ใช่ทำธุรกิจพันล้านเสียภาษีแค่แสนเดียวไง

คือเคยมีบริษัทนอมินีเนี่ยขนเงินออกนอกประเทศไป สองร้อย ล้านบาท
อายัดได้ทัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
เงินออกไปแล้วเนี่ยไม่เคยกลับมาเมืองไทยก็คือออกไปแล้ว

คือออกไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้วนกลับมา

เป็นเจ้าภาพจัดเสวนานะคะระหว่างภาครัฐและก็เอกชน
เพื่อร่วมกันจัดการกับปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญ
และการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย

ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็หารือกันในเรื่องของความหวัดกลัวของบริษัททัวร์
แล้วก็นำนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการร้านขายสินค้าต่าง

เนื่องจากนี้ก็มีข่าวระบุออกมาอีกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเตรียมดำเนินการกับอีก สามร้อยแปดสิบหก บริษัท
เครือข่ายทัวร์ศูนย์เหรียญในเรื่องนี้

ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำไปตามหลักฐานที่มีนะคะ
ขอให้บริษัททัวร์ทำธุรกิจได้แบบตามปกติ
ทัวร์ในราคาที่เหมาะสม

ไม่เอารัฐเอาเปรียบนักท่องเที่ยวไม่ฉวยโอกาสนะคะ

การปฏิบัติยังไงให้มันถูกกฎหมาย

เงินมันน่าจะสะพัดถูกต้องไหม มัน ถูกต้อง
คนจีนมาเป็นเจ้าของธุรกิจเหล่านั้นเอง
ซึ่งโอเคละรีสอร์ทก็ต้องไปพักรีสอร์ทคนจีน
ขายทรัพย์สินให้ประเทศให้ให้คนจีนขายทรัพย์สินให้คนจีน
คนจีนมาซื้อโรงแรมคนจีนมาซื้อรีสอร์ท

เพราะฉะนั้นปุ๊บไอ้แก๊ประหว่างที่เราคิดว่านักท่องเที่ยวเยอะ

รายได้ของคนในพื้นที่จะเยอะ

ทั้งพนักงานในบริษัททั้งหมดบางทีเป็นต่าง

แม้กระทั่งรถทัวร์พี่เหมียว
คือบริษัททัวร์เป็นของไทยเหรออย่าง

เขาใช้คำว่าเหมือนเป็นนอมินีคือเป็นต่างชาติ
แต่มาใช้ชื่อของคนไทยในการทำธุรกิจในเมืองไทย

ถึงว่าที่ที่เพ่งเล็งให้จะต้องถูกจับตอนนี้

คุณรู้ไหมข่าวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันมีเอฟ

เขาบอกว่าคนไทยทำท่าเหมือนรังเกียจเขา

ถ้าสมมุติเราไปตั้งค่าทัวร์แพงๆ เมื่อเขาบอกว่าโอเคเอเวอเรสอยู่ที่ สองหมื่น กว่าจนถึง สามหมื่น บาทเนี่ย อืม
เราไปตั้งระดับนั้นปุ๊บมันก็จะเท่ากับคนจีนไปที่ญี่ปุ่น
คนจีนไปที่เกาหลีหรือวันนี้คุณจะเห็นว่าทัวร์จีนเนี่ย
เขาเขา cancel flight ที่นี่ แต่ยังไปพม่าไม่ได้เนื่องจากพม่าทุกสิ่งทุกอย่างยังแพงหมด
แต่คนก็เริ่มย้ายมาที่หลวงพระบางเวียงจันทร์

เขากำลังหารือ ว่าควรจะทำอย่างไรดีเขากำลังหารือว่าเราจะหาทางออกกันยังไง
แต่นี่วาระแห่งชาติที่เกิดขึ้นมากกว่าทัวร์นะฮะ แพทย์ณปภาท้อง คือ
เมื่อวานนี้ทุกคนแบบว่าติดตามการแถลงข่าวของคุณแพทย์มาก
ซึ่งมันก็เกิดกระแสวิภาควิจารณ์หลังจากนั้นต่อมาวันนี้ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งเลย

นับประพาควงเบ้นนะฮะรับท้องสี่เดือนจุงมือเบ้นเนี่ยฮะแจงเผยทารกเนี่ยเพศชายด้วย

ก็ควงแฟนหนุ่มซึ่งเป็นนักแข่งรถเนี่ย มาแถลงข่าว ซึ่งก็เกิดคำถามตามมาเยอะเหลือเกินว่า
งจี้พูดแองจี้พูด แองจี้พูดเหรอแองจี้
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิด

เอาใบบัวมาปิดแก่น คุณเมียเป็นภาพ

ว่าที่ผ่านมาทำไมนางถึงอยู่ดีท้อง
แล้วแบบก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีการแบบว่า
มาเซอร์ไพรส์ผู้ชายขอแต่งงาน

เป็นการเซ็ตฉากขึ้นหรือเปล่า อืม
แล้วเขาว่า ยังไงคะซึ่ง คนก็ไปถามนางเยอะเหมือนกันนะ ฮะ ค่ะ
นางก็บอกว่าจริงแล้วนางปรึกษากับผู้ชายมาตลอด

แต่นางมีซีสตลอดระยะเวลา

ซึ่งผลของการมีซีสที่มดลูก
ไม่ใช่มีซีสนางบอกมีซีสแต่ไม่ได้บอกที่ไหน

มันไม่เอฟเฟคกับลูกเหรอ?
ถ้าไม่ได้ใหญ่มากก็มีโอกาสมีได้
แต่โดยส่วนใหญ่บางคนที่เป็นซีสแล้ววิธีการรักษา

บางคนเขาก็ให้กินยาคุมเอาไว้เพื่อไม่ให้
ไอ้ตัวขนาดมันใหญ่ขึ้นแล้วมันจะฝ่อลง
คือนางบอกว่าจริงแล้วคนก็ถามว่าเฮ้ย
ทำไมถึงท้องท้องก่อนหรือเปล่า
นางบอกเมื่อหยุดยาปุ๊บก็มีน้องทันที
ไปอัลต้าซาวน์เนี่ยเมื่อสองเดือนที่แล้วแต่ไม่เจอเจอแต่ซีสว่ะ

ไม่เจอ ลูก เจอแต่ซีด เออ ค่ะ
จนครบสามเดือนนางก็ไปตรวจอีกรอบนึง
แน่ใจว่าเด็กมาแล้วล่ะแล้วก็แข็งแรงดี
ตอนแรกเนี่ยนางไม่กล้าบอกใครเพราะว่า
หมอกลัวว่าเด็กจะไม่สมบูรณ์

ช่วงที่ผ่านมานางทำงานหนักมาก

คุณหมอคุณหมอคุณหมอคุณหมอเนี่ย
ก็คอนเฟิร์มว่าลูกเนี่ยสมบูรณ์ดีนะฮะ

ทำไมหล่อนเบะปากใส่ข่าวแพทย์นับประพา
ไม่ใช่แต่หมายความว่าคนก็คือนึกออกมาคะ
หลายคนก็ต้องมองต่างมุมมองคิดเหมือนไม่เหมือนกันไง
มีหลายมุมมากบอกเลยในคอมเมนต์เนี่ย
แบบจะไม่รู้ตัวเลยเหรอแบบว่าแบบว่า
เป็นคนค่อนข้างแบบว่าอยู่ในวงการมานานอะไรอย่างนี้

นางบอกว่านางกลัวลูกจะไม่สมบูรณ์
เพราะว่าสองเดือนแรกน่ะนางไปตรวจเจอแต่ซีสว่ะ
เพิ่งมาเจอว่ามีลูกเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็เมื่อแน่เข้าใจหรือยังคะหนู ไม่แสดงแสดงว่า
การมีลูกทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างตามมาถูกไหมคะ
ถูกมีลูกปุ๊บก็เลยต้องคิดแผนกับ
คือแฟนเขาก็เลยบอกว่าเขาจะขอแต่งงาน

แต่จริงคือก่อนหน้านี้มันมีประมาณสักสองเดือนก่อน

ว่าเขาแบบอยากจะมีลูกถ้าเกิดมีลูกไม่ต้องตกใจนะ
พูดอย่างนี้ตั้งแต่มาอัดท็อกทะลุดาวแล้ว

ยืนยันว่านางไม่ได้จัดฉากนะ
นางบอกว่าหลังจากมีลูกนางไม่ได้จัดฉากแต่ผู้ชาย

เขาเขาสี่เดือนแล้วถูกไหมคะก็ต้องนับย้อนไปว่าวันนี้กันยาไม่นับ
นับสิงหาถูกไหมคะสิงหาแล้วก็กรกฎามิถุนาพฤษภา
แต่จริงอัดรายการตั้งแต่เมษาไปแล้ว

ตั้งแต่วันที่พี่มดบอกว่าไปเจอเขาที่สตรีทนั่นแหละ

เพื่อความสบายใจอย่าไปนับ

ตัวเลขค่ะมันนับได้นะคะมันเป็น ยังอีก

เอาไม่ให้ดูแล้วกำลังจะแบบขอกินขอกินหมีนิด
ครั้งหนึ่งเราเคยออกท็อกทะลุดาว
หมอลักษณ์ก็เตือนว่าราศีของคุณเนี่ยระวังดวงแตกนะ
เนื่องจากหลังวันที่ดาวย้ายในช่วงเดือนสิงหาคม

บางราศีเนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นจริง
อย่างราศีสิงศ์รู้สึกแพทย์จะสิงนะ

มันจะมีราศีบางราศีซึ่งดวงจะแตก

อาจจะแบบว่าท้องก่อนแต่งหรืออะไรอย่างนี้
เราลองไปดูหมอลักษณ์กันอีกสักครั้งหนึ่งที่นางดูเอาไว้

อาจารย์บอกว่า หลังจากเจ็ดสิงหาไปแปดเดือน

หรืออาจจะได้สืบความสัมพันธ์กับคนที่ได้เจอแล้วมากขึ้น

อาจารย์มาดูอีกมุมหนึ่ง

ดาวเสายกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
โหรศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าถ้าดาวเสาร์ดวงนี้ยกเล็งชะตา

และอยู่สองปีครึ่งมันคือช่วงดวงแตก
มันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอและตัดสินใจนั่นน่ะมันอาจจะผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุมีอะไรที่เกิดขึ้น
ให้แพทย์ระมัดระวังระมัดระวังการตั้งครรภ์ก่อน
ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
เดี๋ยวนั้นจะอันจะนำไปสู่ในสิ่งอื่นไม่ใช่ว่าแต่งแล้ว
อาจารย์ทำไมไม่ดูว่า หนูจะอยู่รอดไหมจากนั้นใช่ไหม
บางทีมันจะมีเหตุอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูว่า
ปีสองพันร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด ไปถึง หกสิบสอง อีกครึ่งปีคือ สอง ปีครึ่ง
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบแพทย์ต้องถึงจะมีใคร
ก็ขอให้อดทนเรียนรู้ระมัดระวัง
อย่าเพิ่งลงเอยในนิติกรรมแห่งความรักที่จะมีต่อกัน
อืม ยังไม่แนะนำแต่งงานนะ

คือฉันรักพูดตรงเป้งอย่างนี้ค่ะ
หมดถึงบอกว่าถ้าสมมุติของแกขึ้นขึ้นใครไปประมาณสักเทปหลัง

เทปแรกยังไม่ค่อย พระอาทิตย์ตกดินปุ๊บ แกจะเป็นคนที่ดูดูแบบ แม่นมาก

สมมุติแกทักขึ้นมาก็คือตรงหมด
ถ้าหลังจากหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
แต่ต้องประมาณสักหกโมงทุ่มนึงในขณะนั้นพวกเราก็กำลังจะตาย
อาจารย์ลักษณ์กำลังอาจารย์ลักษณ์มา

แต่คุณถามอะไรเนี่ยตอบได้หมด อืม
ทีมงานพวกนี้ก็เคยไปรอสัมภาษณ์ วี ที อาร์ ตอนศึกสิบสองราศีกี่โมง
เที่ยงคืน แต่เที่ยงคืนพลังพลังจะแรงมากอะไรแบบนี้
แกจะทักมาตรงเป๊ะ แล้วแกพูดแบบชัดมากเลยเนอะ
อืมเขาบอกเลยเขาบอกเขามั่นใจว่าถ้าสมมติดวงเนี่ยดูได้เลยว่าดวงคนไหนเนี่ย

แน่นอนว่ากระแสข่าวในโลกโซเชียลก็มีมาถึงแพทย์นับประพาอีก
ว่าจริงแล้วเนี่ยเอ่อ
เหมือนไปอย่างแบบว่าไปจับผู้ชายหรือเปล่าหรือไปอะไรหรือเปล่า

แบบบ้านเขามีฐานะพอสมควรนะเขาเป็นนักแข่งรถนะ
ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม

แล้วก็ส่วนเรื่องแต่งงานนางก็บอกยังไม่แพลนให้ฝ่ายชายเป็นคนจัดงานแต่ง

ถ้าทราบแพลนเมื่อไหร่ก็จะจัดงานตอนนี้ก็เป็นคุณแม่แล้วล่ะ
ยังไม่มีอาการแพ้ท้องทุกอย่างปกติดียังใช้ชีวิตปกติ

ส่วนเรื่องซีสไม่มีผลต่อเด็กนะฮะและการที่จะมีลูกทำให้ซีสหายเป็นปกติด้วย

เรื่องจดทะเบียนเนี่ย ยังไม่ทราบจดไหม อะจะจดไหมคะ
แต่ตอนนี้อยากเห็นหน้าลูกว่าหัวจะทองเหมือนพ่อหรือเปล่า

แล้วก็ คนก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เป็นดาราท้องก่อนแต่งเนี่ย

นางบอกเป็นจุดประสงค์ของนางอยู่แล้วว่าอยากมีลูกอยากมีครอบครัว

แต่นางก็ไม่ได้แนะนำใครว่าเออ

เอาที่ทุกคนสะดวกซึ่งตนสะดวกที่จะมีน้องก่อน
ส่วนชีวิตครอบครัวตนไม่ได้คาดหวังหากอนาคตต้องแยกทางกันก็ไม่ซีเรียส

นางก็พูดเลยนางก็พูดไว้ก่อนเลยเหมือนแบบว่า
ถ้าอนาคตจะต้องแยกทางกันนางไม่ได้ซีเรียส
เพราะคนในครอบครัวของตนก็ไม่มีใครแต่งงาน
การแต่งงานไม่ใช่ชีวิตจะประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่บ้านผู้ชายหรือยังนักข่าวก็แน่นอน

ข่าวไปถามนางว่านี่เก็บข้าวเก็บของไปอยู่บ้านผู้ชายหรือยัง

เผยมองแค่วันนี้พรุ่งนี้ให้ดีที่สุดก็พอ

ที่เลือกให้คนคนนี้เป็นพ่อของลูกคือเขาน่ารัก

เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยกับผู้ชายคนนี้เจ็ดปี
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแว้น

ผู้ชายเมื่อก่อนเป็นเด็กแว้นแพทย์พูดงั้น

แองจี้เธอฟังเธออย่าเบะปากก่อน

หักสี่หักไปสี่ตอน นี่ก็เก่งคำนวณคณิตศาสตร์ ไม่ต้องคำนวณเยอะก็ได้ ก็หักไปสี่แสดงว่า
เดือน เดี๋ยวฉันให้เพชรมาตบแกเดี๋ยวก่อน

หนูหนูเป็นถามตัวแทนของคนหลายคนที่อยากรู้
ไม่แต่จริงเมื่อวานนี้เราคุยกับพี่หนุ่มเขาก็พูดนะ

อันนี้หนูยังซ้อมเลยให้แม่ม้าถามนะ

มานะฮะ พี่ม้ามาทำไมคะ นาง
นางดูคิวผิดสมน้ำหน้ายังหัวเราะฉันดูเหมียอีมดดำ

กิจจับตัวเงินตัวทองฮะอยู่ที่สวนลุม
เราต้องยอมรับว่าที่สวนลุมเนี่ย คุยสดคุยสดมีเยอะจริงๆ
คือเรามี เขาเรียกว่าเป็นผู้สื่อข่าวของไทยไทยรัฐเนี่ยนะคะ
เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่สวนลุมพินีนะคะ
คุณเจี๊ยบนันทพรธาวระ
ซึ่งวันนี้เราจะโฟนอินกับเขาเพราะว่ายังเช้าอยู่เดี๋ยวเผื่อมองไม่เห็น
ว่าเขามีการจับเตรียมการยังไงบ้าง
คุณเจี๊ยบไปรอที่นั่นเลย
อ่าคุยกับคุณเจี๊ยบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
เรา คุณเจี๊ยบภารกิจจับตัวเงินตัวทองไปถึงไหนแล้วฮะ
ค่ะก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ล้อหมุนกันมาปักหลักกันอยู่ที่ภายในสวนลุมพินี
ตั้งแต่ตีสี่แล้วค่ะ เพื่อที่จะดู ว่าใช่เพื่อที่จะดูว่าบรรยากาศที่สวนลุมเนี่ย โอ้โ ห
คือวันนี้เป็นวันดีเดย์ของกรทมที่จะจับตัวเงินตัวทองใช่ไหมคะก็เลยอยากรู้ว่า
ประชาชนนะคะยังคงมาใช้บริการออกกำลังกายเหมือนเดิมไหม
แล้วยังไปไหมคะ ใช่ยังคงมีประชาชนมาใช้บริการเหมือนเดิม
เพราะว่าเท่าที่ไปสอบถามส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร
คือตัวเงินตัวทองก็เจอกันทุกเช้าอยู่แล้วคือถ้าเกิด เจอวิ่งตัดหน้าปุ๊บ เออ
เขาก็จะวิ่งหนีไปอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็คือพยายามที่จะไม่ไปเหยียบมัน ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเจี๊ยบคนวิ่งหนีคือคนหรือว่าตัวเงินตัวทองหนีคะตัวทอง
ก็วิ่งก็คือ ตัวเงินตัวทองที่ ไม่น่าตัวเงินตัวทองไม่น่าจะวิ่งไม่น่าจะวิ่งหนีค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวเงินตัวทองที่นี่ วิ่งทั้งคู่
คือเหมือนกับว่าจะคุ้นชินใช่คุ้นชินกับคน ก็คนก็พยายามที่จะวิ่งหลีกไปทางอื่นซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากรณีที่กทมได้ลงพื้นที่จับในครั้งนี้นะคะก็เพราะว่ามีการร้องเรียนของประชาชนเข้าไปค่ะ
ว่าตอนกลางคืนเขาใช่ที่นี่เขาจะเริ่มเปิดประตูให้เข้ามาวิ่งแต่ตีสี่ครึ่งใช่ไหมคะ
ก็จะมีคนวัยทำงานมาวิ่งตั้งแต่เช้ามืดและด้วยความที่ผิวหนังของตัววรนุชเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือมีสีคล้ายกับถนนใช่ไหมคะ แล้ว ก็เผลอไปเหยียบเข้าเออเออ เออ

ก็คือตัวนุษย์ก็แว้งเข้ามากัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไปร้องเรียนที่กรทม.
ก็เลยเป็นที่มาของการจับในวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วเขาจะจับให้หมดเลยป่ะฮะมีสี่ร้อยกว่าตัวเนี่ย
จริงก่อนหน้านี้จับมาแล้วสองครั้งนะคะก็คือจับมาแล้วสองครั้งทั้งหมดประมาณแปดสิบเจ็ดตัว
ค่ะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามเพราะว่าจากการที่กทมเขาลงพื้นที่สำรวจเนี่ย
พื้นที่ที่สวนลุมเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศ อื้อหืออันนี้ตัวใหญ่
ก็มีตัวเงินตัวทองหรือว่าตัววรนุษย์เนี่ยประมาณสักสี่ร้อยตัวค่ะ วันนี้คือ สี่ร้อยตัว
คือเขาจะจับสี่ร้อยตัววันนี้เพื่อจะย้ายไปเลี้ยงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่น่าจะจับได้ครบทั้งหมดแต่ว่าตัว เงินตัวทองภายใน เอ่อภายในพื้นที่มีประมาณสี่ร้อยตัวเขาเดิน เนี่ยย่าง เยื้องไหมล่ะ
น่าจะจับส่วนหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาสองครั้งก็จับประมาณไปเกือบหนึ่งร้อยตัวแล้ว
แต่ไม่รู้เวลาจับมันจะแตกตื่นขึ้นมาแล้วคนก็จะแตกตื่นอย่าลืม
มันเป็นคนไม่กลัวคนแต่คราวนี้อยู่ที่ว่าประเด็นอยู่
เขาจะไปอยู่ตามท่อหรือเปล่าหรือจะไปอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ปัญหาของการจับน่าจะมีอะไรบ้างฮะ
ปัญหาของการจับก็คือตอนนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั้งสื่อไทยแล้วก็
แล้วก็สื่อต่างชาติประมาณตอนนี้เข้าประมาณสี่สิบสองสำนักนะ
โอ้โห จะไม่มีพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ไปจับนะสิคะ
สื่อไทยก็ยี่สิบกว่าแล้วอะค่ะรวมถึงสื่อต่างชาตินี่ก็คือมีทั้ง
รอยเตอร์ บีบีซี เอ็น เอช เค ซี เอ็น เอ็น ใช่ มาเยอะมากโอ้รอยเตอร์มา โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราว ข่าว ทั้งฝรั่งและญี่ปุ่น
นี่คือเขาต้องการจับเพื่อลดจำนวนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าจะจับไปให้หมดคือให้มันน้อยลง
ใช่ค่ะคือต้องการจับเพื่อที่จะควบคุมปริมาณเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ไม่มีการจับ
แล้วก็มีการแพร่พันธุ์ขยาย พันธุ์กันค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเป็นการลดจำนวนค่ะอื้อฮือ
ในกรณีของสื่อต่างชาตินะคะ คิดว่าน่าจะมาดูในเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าレミオってなんだろ
ความรุนแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ กลัวจะเป็นปัญหาเรื่องนั้นอีก

กว่าหนึ่งพันไร่ของสวนลุม

วันนี้พื้นที่ทั้งหมดก็จะไปดูว่าเราจะได้จับได้กี่ตัวกันเหมือนกัน
แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้าย กระจายตามจุดต่างๆค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณเจี๊ยบคะที่นั่นสว่างยังคะ

คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมานะคะว่า
อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับเนี่ยก็ไม่ได้มีปืน

เขาแจ้งมาว่ามีเพียงแค่กระสอบป่านเชือกป่าน

โอเคเขาจะเริ่มจับกันตอนประมาณกี่โมงนะคะวันนี้

ตัวตัววรนุษย์จะชอบออกมาอาบแดด

แต่คุณเจี๊ยบก็จะติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นตลอดใช่ไหมคะ

ออกมาอาบแดดเก้าโมงเออดีนะฮะ

ใกล้อนุสาวรีมีข้าวต้มอร่อยมาก

ไม่เป็นไรวันนี้ ก็ ติดตามการจับตัวเงินตัวทองวันนี้ได้ ได้ ค่ะ
คุณเจี๊ยบก็จะติดตามอยู่ที่หน้าทางไทยรัฐทีวีนะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทั้งวันนั่นแหละวันนี้

ลายมันเงาแวบลายมันชัดมากเพราะมัน

แล้วเดินเดินไปตามท่อเนี้ยโอ้โหเต็ม

แต่เมื่อกี้ที่เห็นในภาพเดินกันสุดฤทธิ์

อันนั้นซัมซุงคืออย่างนี้เขาบอกว่าใครที่
ใครที่ชอบฮิ้วเข้ามาน่ะ ไอโฟน เจ็ด ระวังจะโดน อ้าว

เราจะต้องรอเครื่องศูนย์ซึ่งเครื่องศูนย์เนี่ยก็น่าจะมาสิ้นเดือนหน้า

ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
เอาละฮะแน่นอนว่าไอโฟนเจ็ดคงจะเข้ามาถึงบ้าง
บางร้านมีแล้วณวันนี้ราคาเมื่อวานพี่ไปเช็คมา

ห้าหมื่น คือสี่หมื่นกว่าเกือบเกือบห้าหมื่น
หมื่นเมื่อวานจะไปถอยซะหน่อยก็ถอยดีกว่า
พี่จะไปถอยแล้วเหรอคะ คุณไปก่อนอีก

ไม่หลายคนตอนนี้พอมีกระแสออกมาว่า
โอเคไอโฟนเจ็ดออกมาเรียบร้อยแล้วทางฝั่งเมืองนอก

คุณเชื่อไหมเราคิดว่ากระแสมันแรงแรง
ปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราป่านี้เราจะต้องเห็นข่าวในเมืองนอกว่า

ปีนี้บางประเทศมีคนไปต่อแถวสองคนว่ะ

แกนดิเนเวียจากที่คนจะต้องไปต่อแถวตั้งแต่แบบสาม
คืนเพื่อจะได้ตอนเช้า
แต่อย่างนี้ต้องบอกว่าสุรกากรเขาเอาจริงนะคะ
สั่งตรวจเข้มคนที่ว่าไอโฟนเจ็ดเข้ามาไทยเพื่อจำหน่าย

เขายังไม่ได้ยังไม่ได้มีการนำเข้ามาหลาย
เดี๋ยวฉันหิ้วเข้ามาให้จากต่างประเทศคือฮิ้วขึ้นเครื่องบินมา
วันนี้เขาบอกเลยนะคะว่าอธิบดีกรมศุลกากรได้ออกประกาศกำชับเลยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่สุรกากรประจำด่านตรวจสนามบิน
สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองแล้วก็ตามเขตชายแดนเนี่ย
เข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ถ้าหากตรวจพบก็จะมีการยึดเก็บไว้ทั้งหมด
แต่ถ้าเกิดว่าคือเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาใช้ใช้เองหนึ่งถึงสองเครื่องนี้คือก็
ก็ยังโอเคได้แต่ก็อาจจะต้องมีการเสียภาษี
มูลค่าเพิ่มตามกฎหมายสักนิดนึง

ถ้าตามศูนย์เนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันบาท
ถ้าสมมุติราคาปกติ ตามที่รอสูตร อันนี้ตามที่แบบ
อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แต่เมื่อเข้ามาประเทศไทยปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
จะมีตั้งแต่ราคา
ก็จะเพิ่มขึ้น ใช่มีสี เปลี่ยน ถูกแล้วก็ เขาก็จะ บอกว่า มันกับน้ำ สีเปลี่ยนไป กล้อง จะมีมากขึ้น สี ถึง พิกเซล มากขึ้น
กันน้ำ กันน้ำประมาณหนึ่งเมตรก็คือกันฝุ่นกันน้ำคือมันจะไม่มีช่อง
พอเป็นอันนี้คือช่องทั้งหมดที่อยู่ในนี้ไม่มีสายก็จะอยู่ห้อยอยู่ประมาณแค่นี้
เหมือนคนแขนขาขาดมาแปะอยู่ห้อยอยู่ตรง ติ่งติ่ง ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราจะต้องรอดูว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยจะมากันเมื่อไหร่
แต่เขาคาดว่าน่าจะเดือนหน้าเดือนหน้าน่าจะถึงตามศูนย์
คนไทยก็ชอบความท้าทายนะท่านมาเตือนอย่างนี้นะ
เหมือนไหม เหมือนไหม
จะเหมือนอะเนาะ ไม่เหมือนหรอกค่ะเพราะคนละบริษัท

รอก่อนรอก่อนอย่าหิ้วมาเลยเดี๋ยวถูกจับนะ
รู้สึกแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะต้องแข่งกันทำแพ็คเกจ

แต่แค่จะเพ้อถือก่อนเพ้อถือหลัง
อยู่ที่ความเพ้อมากเพ้อน้อย ชอบคำนี้
งั้นมาดูเรื่องกินชากันบ้างนะฮะเป็นข่าวออนไลน์นะฮะ
วันนี้ชาไหมพี่ นี่ชาขาว ที่จะเตือนคือเรื่องชา
ไข่มุกนะคะที่หัวหน้าภาควิชาโภชนาวิทยาที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะ
เขาเตือนมาว่าการดื่มชาไข่มุกเป็นเวลานานอย่าทำอย่างนั้นเลย

ที่สำคัญจัดอยู่ในกลุ่มพวกกาแฟเย็นชาเย็น
วัยรุ่นหลายคนชอบดื่ม

ประสบการณ์เรื่องการที่เขาวิเคราะห์เรื่องคนที่จะลดน้ำหนักเนี่ย
แค่๒๓แก้วนั้นน้ำหนักจะขึ้น
พอมาควบคุมให้กินวันเหลือวันละแก้วเดียวที่หนักอย่างนี้นะฮะ
น้ำหนักลดลงไปอาทิตย์หนึ่งลดลงไป

เยอะเนอะเพราะมันคือน้ำตาล ใช่
ก็ฟาดน้ำตาลไปทีละแก้วน้ำตาลล้วนเลยนะฮะ

คือแบบมันหิวแล้วมันอยากกินอะไรหวาน
แล้วเดินผ่านพอดีไม่ได้กินนานแล้วซื้อไปปั๊บ

อ้วนมาก you หยุดกินเดี๋ยวนี้ you.

ใช่เขาบอกว่ากินอะไรอย่างนี้นะฮะถี่เป็นเวลาติดกันอย่างนี้นะฮะ

แค่วันละแก้วไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงสามสี่แก้วอย่างที่เขากินกันอยู่เนี่ย
เป็นผักผลไม้ไม่เป็นไรให้ไปกินอย่างนั้นแทน
อย่ากินเครื่องดื่มที่มันหวานมาก
ชาเย็นกาแฟเย็นและชานมไข่มุก
มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยและจะทำให้เป็นเบาหวานได้ด้วย

หมอเขาออกมาพูดแล้ว เด็กเบาหวานเนี่ย มีเบาหวานเทียมด้วย

ขนมกรอบถุงที่ลูกชอบเพราะกินมันเพลิน

เอาละแต่สิ่งหนึ่งรถเมย์วิ่งแล้ว

จริงส่วนใหญ่ของรถเมย์ก็จะประมาณแบบ
ถ้าจะให้วิ่งก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีเองนะ

บางคนก็บอกวิ่งเยอะไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้มันเบิร์นมากขึ้น

เราก็ไม่รู้ว่าวิธีการที่มันวิ่งถูกต้องคืออะไร

คนออกมาวิ่งออกมาเดินกันเยอะพอสมควร
แต่วันนี้ไทยรัฐเขาบอกเลยครับว่า
วิ่งให้ท่าถูกต้อง
มองไปข้างหน้าคือการออกกำลังกายตามสบายเนี่ย

ที่การวิ่งเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด

เพียงแต่ว่าคุณมีรองเท้าวิ่งที่ถูกต้อง

จึงได้ให้หลักเอาไว้เพียงแค่สองสามข้อ

สิ่งแรกที่ควรคำนึงคือท่าทางก่อน
ท่าทางการทรงตัวท่าทางการทรงตัวเมื่อเวลาวิ่งเนี่ย
พยายามให้สะโพกหลัง
และคอ อยู่ตรงเป็นแนวเดียวกัน

หรือว่าแอ่นหลังเราวิ่ง อ๋อวิ่งตัวตรง

การวิ่งที่ผิดท่าเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือหนึ่ง

และก็อีกอย่างหนึ่งที่เวลาวิ่งคุณควรจะทำคือ

คือเดินลู่อยู่อะพี่แล้วมือก็กดไปด้วย

เขาบอกว่าอย่าดูแต่ที่เท้าท่าเดียว
การมองดูไปข้างหน้าหรือการมองจ้องไปข้างหน้า
เนี่ยนะฮะเขาบอกเลยนะฮะจะทำให้ปวดเมื่อยบ้างให้รู้สึกขยับตัวบ้าง
หมายถึงว่าบางทีอย่าตรงกันเกินไป
บางทีก้มบ้างเงยบ้างไหมให้มันดีขึ้น
การหายใจผู้วิ่งบางคนอาจจะไม่ค่อยหายใจ
ถูกต้องไหมเวลาเหนื่อยกั้นหายใจเนี่ย
เขาบอกว่าแต่ที่ถูกแล้วควรจะหายใจเป็นปกติ
บางคนใช้หายใจทางปากก็เป็นประโยชน์ดีเหมือนกัน
แต่โดยมากแล้วนักวิ่งทุกคนจะใช้วิธีการหายใจแบบของตนเอง
แล้วแต่วิธีของใครวิธีของมันมันจะดีกว่ากัน
เอาล่ะปนัดดาดราม่าฟิตเน็ตไปถึงไหนแล้ว
เขาบอกว่าจบแล้วอะ จบจริง มหากาพย์ฟิตเนส ก็ต้อง

อีกสองเดือน เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันค่ะ แม่โทร
มาจากไหน คุณแม่โทรมา คุณแม่ดูข่าวใส่ไข่ คุณแอนจี้ดูไล่ชายคะ เอาไปดู
เป็นแบบกลุ่มสมาคมเขาชอบไปนั่งไปดูอะไรอย่างนี้
ไปแบบสามเหลี่ยมทองคำหนูก็

วันนี้อยากดูรายการที่โรงแรมไม่เปิด

ทำไมเขาดูแลต้อนรับเราดีจังเลยทำไมคุณแม่เนี่ย
มีของเต็มตู้เย็นเลย หนูบอกว่า

เอ้าคนเมาส์กันเหลือเกิน

ชมพู่มัวแต่บ้าออกกำลังกายบ้ารับงาน

อุ๊ย เอ้าไปอย่างนั้นซะอีก
แต่สะพ้ายยุคใหม่จะต้องเป็นอย่างนางนะ
คือจะต้องทำงานแบบสู้ตายไหมอย่างนุ่นวรนุษย์อย่างนี้
อย่างสะพ้ายรุ่นใหม่จะต้องเป็นอย่างนี้เกือบหมด
นางออกกำลังกายบางคนบอกอ้าวทำไมไม่อยู่กับสามีวันหนึ่ง

มีคนก็บอกว่าเฮ้ยสามีนางไปมีกิ๊กบ้างล่ะ

คือนักข่าวก็ไปพุ่งเป้าเรื่องนี้
นางก็ด้วยความที่อย่าลืมว่าคุณนายชมเนี่ย

มันจะสามารถนิ่งและสามารถบริหารจัดการ

ก็มีคนเข้ามาถามเรื่องคอนโด
แต่ต้นก็ไม่เก็บมาคิดนางเป็นคนที่จัดบริหารจัดการ
ไปลือว่าสามีเขาไปมีกิ๊กที่คอนโดมีคอนโดซุกกิ๊ก นางก็บอก

หากกลับบ้านไปแล้วเห็นสิ่งที่มีเห็นครอบครัวอยู่ตรงหน้า

อยู่กับสิ่งที่มีดีกว่า เป็นไง
อยู่กับสิ่งที่มีในปัจจุบันดีกว่าตัวหนังสือแค่ตัวหนังสือ

อยู่ที่ใครจะไปให้ราคามันเท่าไหร่
ทุกวันนี้แฮปปี้กับชีวิตดี
แล้วก็เข้าใจวัฒจักรของการเป็นข่าวในวงการอยู่แล้ว
เมื่อมีครอบครัวย่อมมีข่าวขาเตียงสั่นตามมา
จริงจะต้องปิดกันยายนซึ่งน่าจะปิดแล้ว
ยังคงต้อง ทำงานยาวไปถึงสิ้นปี ยัง ยังไม่ปิด
แต่เข้าใจว่าการถ่ายละครมันมีความไม่แน่นอนอยู่แล้ว
จะมีการพูดคุยเรื่องปั๊มลูก อยากมีแล้วจริง ๆ นะ ฮะ บางทีนางก็ยังต้องห่วง มีเหอะ ไม่เป็นไรหรอก
พอมีเนี่ยละครจะปิดเขาจะเร่งได้ถ้ายังไม่ท้องเขาจะไม่เร่ง

ไม่งั้นต้องรออีกเก้าเดือนถึงจะมาถ่ายใหม่
ต้องรีบให้ปิดให้จบอะไรแบบนี้
ต้องเร็วไหมรถเมย์รีบแต่งงานแล้วก็ท้องเลย
อย่าเพิ่งแต่งเลยอยู่อย่างนี้ชีวิตนางดูแฮปปี้กว่าเยอะ
การอยากปิดกล้องลงทุนหน่อย ต้องหาแฟนให้ได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องลงทุนอะไรแบบนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
เชียร์พี่เชียร์อย่าลืมนะหมอลักษณ์บอกว่ารถเมย์ต้องมีแฟนเป็นคนในเครื่องแบบ
จะไปหาที่ไหน
ไม่ต้องหามันเป็นคนปิดไม่ค่อยยอม
โถ่เอ้ยฉันน่ะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ยามไงยาม
ไม่แต่มันถึงเวลาปุ๊บมันก็ห่วงชีวิตโสด
เออตอนนี้แฮปปี้แล้ว
ย้ำว่ารักยังหวานแล้วก็อวดภาพดิวอริสรา
เฟสไทม์มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งแบบว่ากุ้งกิ่งกันนะคะ
หลังจากมีข่าวว่านางร้ายมือตบไปเรียกไปเรียกน้องดิวเขาอย่างนี้นะ
ช้ำใจที่แฟนไฮโซนั้นซุกกิ๊กก็เลยกินยาฆ่าตัวตาย
เอาว่าเขาไปนั่นเลยหลายคนมองว่าเป็นสาวดิว
บอกว่าเข้าโรงพยาบาลจริงค่ะแต่เพราะอาหารเป็นพิษ
รับประทานอะไรก็ไม่รู้ปุสปุสจู๊ด
ไม่ได้กินยาฆ่าตัวตายอย่างที่มีข่าวออกมา
คุณไผ่เขาก็ย้ำออกมาเลยเนี่ยเขาไปรับประทาน

อ๋อ คนเดียวไปกินไส้กรอกอีสาน
ความรักยังหวานจริงไม่ติงนังนะคะอัพภาพหนู
งุ้งงิ้งมุ้งมิ้งแล้วก็ให้กำลังใจแฟนสาว
ว่าขอให้หายป่วยเร็วอย่าไปกินอะไรสกปรกอีกนะจ๊ะที่รัก
นี่เห็นไหมเนี่ยทำปากจูจูบุ๊บจูบุ๊บด้วย

เฟสเลือกรูป
พี่ไผ่เรื่องรูปดีกว่านี้หน่อย

ดี ไม่เราอยู่ในที่มืดพอดีเขาทำปากจูปุ๊บจูกันไป
เอาล่ะยายดิวไป
ต่อไปอันนี้แหละหมดเวลาไปตั้งแต่แบบว่า

จนวันนี้ข่าวจะจบหรือยังแองจี้

เขาบอกแล้วว่าจบมหากาฟิตเนสบุ๋มเจนี่ค่ะ

ระหว่างคุณบุ๋มปนัดดากับสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณ
โดยล่าสุดเนี่ยคุณบุ๋มมนัดดาเองก็ออกมา

ว่าได้ตกลงกันผ่านทางคุณแม่ของคุณเจนี่แล้ว
รวมไปถึงทนายแล้วก็หุ้นส่วน

โดยคุณบุ๋มก็แจงว่าได้เงิน สาม ล้านบาทตามที่ขอ
แล้วก็เตรียมย้ายของออกในช่วงปลายเดือนนี้
พอหลังจากที่แบบมีคนมาทักก็
ก็ถามว่าแบบเนี่ยไปแท็กทีมกับทางคุณนุ๊กสุธิดาหรือเปล่า

เจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าเป็นคนละเรื่องกัน
มั่นใจว่าไม่เกี่ยวกับฟิตเนสของสาวเจนี่อย่างแน่นอน
ส่วนในกรณีที่มีคนบอกว่า ตัวคุณบุ๋มเป็นดาราซื้อรางวัลนั้น
ขอเถียงเลยว่าไม่เคยนะคะแจงเวทีไหนเชิญตัวเอง
ยินดีไปลั่นจะให้เอาเงินซื้อรางวัลให้ฝันไปก่อน

ส่วนทางด้านสาวเจนี่ก็ออกมาตอบคำถามกับทางสื่อมวลชนเหมือนกัน

เจนี่เองก็กำลังรอทางทนายสรุปผลอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็จะออกมาพูดเรื่องคุณบุ๋มจีนเนี่ย
ทีเดียวให้มันจบคือเคลียร์ของตัวเองให้เรียบร้อย

ส่วนเรื่องคุณนุ๊กสุธิดา
ก็เขาก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่านุ๊กเองก็ออกมาพูดชัดเจนดีอยู่แล้ว

ท่านผู้ชมไลน์มาว่าทำไมแอนจี้ต้องนั่งข้างล่าง

ร่ ว้าย ว้าย ว้าย โต้ค่ะโต้ค่ะแอนจี้โต้ทำไมต้องนั่งข้างล่างแอนจี้แจง ที่ที่ต้องนั่งข้างล่าง
เรียกว่า composition ที่ดีแล้ว ใช่ ถูกค่ะแล้วด้านข้างล่างก็ดีค่ะแบบว่าสวยแล้วก็แบบว่า หรือว่าฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยแองจี้ต้องอยู่ตรงนั้น ใครๆก็ถามถึงตลอดเลยอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ อยู่ข้างอยู่ให้คุณแม่มด
ใช่ดีแล้วล่ะ เมื่อวานนี้พี่ม้าของขึ้นตลอดเลย ไม่หลับไม่หลับเรื่องแพทมาเรื่องขึ้นขึ้นขึ้นเรื่องทำไมพูดภาษาไทยเด็กๆไทยพูดจาไม่รู้เรื่องพูดอะไรภาษา หลับไหมเมื่อตอนเช้าใคร ถ้ามีเรื่องอย่างนี้เขาจะวิทย์

จริงแล้วเนี่ยมันแปลว่าแบบว่าคุ้มคลั่ง

นั่นแหละออนภากิษฎีนั่นแหละถูกต้องแล้วแหละ

แต่ว่าพอมาเป็นของเราความเข้าใจของคนส่วน

ขาดผู้ชายไม่ได้ ขาดผู้ชายไม่ได้
แรงจริงแล้วมันไม่ใช่อันนั้นอย่างเดียว
แล้วยังไงอะพี่ เอ๊ะอ้าวทำไมเหมือนคุณแม่ล่ะคะ

ก็ดูในไอจีคุณแม่มีแต่ผู้ชายขนาดแค่มาสักคิ้วผู้ชาย

เป็นวีเจฮิสทีเรียคือนางโดนผู้ชายเท
อุตส่าห์หน้าด้านหน้าทน
หลอกล่อออดอ้อนผู้ชายชื่อ
เอาชื่อเลยเหรอ เอาชื่อเลยเหรอ ชื่ออะไร มีชื่อเลยเหรอ

ผู้ชายชื่อของแต่ดัน
ของแต่ดันคือแองจี้คือผู้ชาย

เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนหนูยังไม่รู้
คือนางเนี่ยหน้าแหกหงายเงิบไม่ได้

เอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวของวีเจฮิสทีเรีย

วีเจสร้างภาพโสดสตอเบอรี่อยู่ตลอดเวลา
แต่ลึกแล้วนางเป็นโรคขาดผู้ชายไม่ได้

ฉันรอฟังอยู่อย่างใจระทึก
ฟาดได้ตั้งแต่เด็กหนุ่มยันยันวัยชราเลย
โดยเฉพาะผู้ชายที่รวย
นางจะรีบพุ่งหลาเข้าไปใส่ทันที
เพื่อให้ได้ของแบรนด์เนมที่นางต้องการ
สำหรับวีเจฮิสทีเรียที่หนุ่มหลายคนไฟฝัน
คิดตะเลิศไปไกลว่านางเป็นผู้หญิงฉลาดล้ำลึก
แต่ถ้าเจอผู้ชายคนไหนตกหลุมพางร้อยเล่มเกวียนของนางแล้ว
เป็นอันต้องกระเป๋าแหกทุกราย

เวลามีอะไรพวกนี้แล้วรู้สึกเครียดเหมือนยิ่งกว่าสอบอีก
คิดขนาดนี้ ใครอะ

ฟังต่อเพราะคบกันได้ไม่กี่วัน

อาทิตย์แรกก็ต้องหลายแสนแล้วล่ะเขาว่ากันอย่างนั้นหนึ่ง
ยัดของดีใส่ปาก สอง
ต้องกินหรูแบบฟุ่มเฟื่อย
ของแบรนด์เนมต้องล้วนแน่นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าต้องมาอยู่แล้ว

ที่วีเจฮิสทีเรียพยายามจะออดอ้อนขอให้ได้
แต่เรื่องที่ทำเอาวีเจฮิสเรียงหงายเงิบสุด
คือนางโดนผู้ชายเทไม่ให้ของกลางห้างว่ะ
อุ๊ยแล้วใครไปเห็นมาอีกอย่างนั้นน่ะ
เรื่องฟังอย่างนี้ว่าผู้ชาย
ครั้งหนึ่งวีเจฮิสซีเรียไปนัดเดทกินข้าวกับ
ไฮโซ เจ้าสำอาง
ยากเข้าไปอีก ไฮโซเจ้าสำอางที่ห้างห้างหนึ่งพอกินข้าวกันเสร็จปุ๊บ

ช็อปขายมือถือก่อนก็เริ่มพูดจาสักชักแม่น้ำตั้งห้าว่า
มือถือมันใกล้พังแล้ว

ตรงส่วนไหนของเขาอะคะ
นี่มือถือใกล้พังแล้วอยากได้อันใหม่ไม่รู้จะเอารุ่นไหนดีช่วยดูหน่อยสิ
แต่งานนี้ไฮโซเจ้าสำอางก็ผู้ชายก็คงจะมีแนว
นิ่งไม่พูด ไม่มีทีท่าว่าจะให้
นะหรือยอมควักเงินให้แต่อย่างไรงานนี้ทำเอานางเนี่ยหน้าแหก
เพราะยืนดูเกือบเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้โทรศัพท์ตามที่ต้องการ
เรียกได้ว่าเสียเสียหน้าเสียเวลาสุด
พอไม่ได้ของที่ต้องการไอ้ไฮโซเจ้าสำอางก็ไปเมาส์
เมาส์ว่าผู้ชายที่มาด้วยเป็นเก้ง
ไม่ได้หิวนางนางก็ยิ่งโกรธไง อ๋อไม่ได้ให้

แล้วก็บอกว่าผู้ไฮโซเจ้าสำอางเป็นเก้ง
แต่เอาดาราเนี่ยมาคบบังหน้า
แต่เขาก็ไปเช็คกันมาต่อว่าไอ้ไฮโซเจ้าสำอาง

อ้าวเหรอ?

หมายถึงว่าตอนที่จะไปสอยโทรศัพท์ใช่ไหม

เดี๋ยวกลับไปบ้านแม่ต้องถามแน่เลยว่าใคร

คือหนูกลับบ้านทุกครั้งแม่ แต่คนก็เลยสงสัยว่า
ทำไมวีเจคนนี้ ถึงไม่มีแฟน

ช่วงหน้าคู่รักกุ้งกิ๊งมุ้งมิ้งน่ารัก

เดี๋ยวมาดูกันค่ะ

พี่เวียพี่เวียเลยนะฮะก็เขาก็ติดดี

คราวที่แล้วบุกไปเซอร์ไพรส์นางเอกสาวเบลล่ารานีร่วมกับทริปพัทยากับเพื่อน

ก็น้องเบลล่าเนี่ยก็อยู่หน้าแบบว่า
อยู่ริมหาดนะคะแล้วก็ลุ้นให้มีลูกคู่กัน

นางไปร่วมโต๊ะหม่ำข้าวกับสาวเบลล่า
และคนสนิทแว่วแล้วก็ลง

พ่อเวียเขาอยู่หัวโต๊ะเบลล่าเสื้อดำอยู่ในนู้น นั่นแหละ ไปกับแก๊งเพื่อนๆ

ก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่จิ้นระหว่างคู่นี้

เหมือนมันมีกรณีที่เหมือนคุณเวียลงรูปอะไรสักอย่าง
แล้วแฟนคลับทางฝั่งของทางทางคุณเจมส์จิกับคุณเบลล่าที่ cheer up อยู่เนี่ย

เดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวมันคงมีการอัปเดตขึ้นมาแหละ
เดี๋ยวว่ากัน อันนี้ก็เกรงใจแฟนคลับมากเลยคือ
คือบางทีเราจิ้นก็เลยเถิดนะ
เขาชีวิตจริงเขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
บางทีไปโกรธคู่เขาเขาก็ไม่รู้เรื่องเปล่าวะ
นี่ก็มีคู่เขาไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เขาก็ไปแต่เขาไม่ฮือเนี่ยก็ที่เดียวกัน

ก็เขาก็ไม่ได้ปิดแต่เขาก็ไม่ได้ลงรูปแบบฮือ
ไม่ออกงานคู่ไม่รับอีเวนต์
แต่เขาก็ชัดเจนไงว่าเขาก็เป็นแฟนกัน
แต่อีกคู่ที่แบบน่ารักจริงวันนี้คือรบกวนเขาลงเลย

มาด้วยกันล่าสุดคือนางไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน
เขาบอกนางกลับมาเนี่ยนางอยากร้องไห้น้ำหนัก

ตัวบางเลยอะคิมอะขึ้นมากี่โล กี่วัน สองกิโล

ก็ไม่น่าจะเกินห้าหรอก ได้เหรอ ประมาณ

พี่เรื่องขึ้นน้ำหนักน่าจะเร็วสุด
อีกคู่หนึ่งคุณเอกเอก
เอกบุษกรเข้าประตูวิวาสเต็ปต่อมา
คือเตรียมตัวมีลูกกับคุณกัปตันแล้ว
บอกว่าถ้ารู้ว่าดีอย่างนี้คงแต่งงานมานานแล้วล่ะ
เมาแม่เอกใช่สิจ๊ะ
นางแฮปปี้เนอะนางเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยอะ
กัปตันตอนนี้ตั้งตั้งชื่อเขาเขาเพิ่งเล่นไอเขาเพิ่งเล่นไอจีกับเพิ่งเล่นไอเนี่ย
เฟซบุ๊ก ลงรูปใหญ่เลย ช่วงก่อน แต่งงาน ก็ อ่าพี่กับพี่กัปตันใช้ชื่อว่าอะไร อะคะ
กัปตันภู แล้วพอตอนนี้ก็ลงแล้วภรรยาทำให้กินแบบซีเรียลก็เอามาลง กัปตันภู

ทำไมทำเสียงโมโหไม่พอใจเขา แต่อย่าง
คุณหลุยสยามสังวริบุตรเนี่ย

ศิรวิทย์ลูกชายคนรองของคุณหลุยสยาม

ครหาประสบการณ์มาแล้วหลายเรื่องล่าสุด

เราไปที่เช้าข่าวชัดโซเชียลตอนนี้
พร้อมแล้วครับสำหรับการปฏิบัติ

ที่สวนลุมนะฮะคุณมิ้น

ดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องติดตามค่ะที่ผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่
เบื้องต้นบอกว่าวันนี้จะจับ สี่สิบ ตัวจากที่มีทั้งหมดในสวนรุม
เขาบอกทำหมันเนี่ยมันแพงตัวหนึ่งพันบาทนะคะ
มันค่อนข้างแพงค่ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีแนวคิดว่า
เราจะเลี้ยงให้แบบเพื่อการส่งออกดีไหมเอาหนังไปทำกระเป๋าไปทำเครื่องหนังอะไรแบบนี้

อย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเขาก็เลี้ยงพอกพันธุ์แล้วก็ส่งออกขายด้วย

ต้องส่งออกอย่าทำข่าวส่งไปเลย
เดี๋ยววันนี้เช้ามีอะไรแน่นอนนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเมืองทุกสิ่งทุกอย่าง
พร้อมจะรายงานแล้วนะฮะ เราโยนกันต่อที่เช้าข่าวชัดโซเชียลกันต่อ เย็นนี้ของงดหนึ่งวันนะ เราถ่ายทอดวอลเลย์บอลกัน เรากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า วันนี้ไปกันก่อน